ต้องให้เรือนหันหน้าและระเบียงรับลมจากทิศใต้
ให้ด้านข้างหรือด้านสกัดของเรือน
แดดยามเช้าทางตะวันออก
และแดดยามบ่ายทางตะวันตก
แม่น้ำลำคลองน้องบึงและบ่อน้ำก็ถือเป็นธรรมเนียมต้องดูแลรักษาด้วยความเคารพ
บ่อน้ำแม้จะเลิกใช้แล้วก็ยังต้องสงวนไว้ในลักษณะเดิมเช่นในภาคอีสานการถมสระถมหนองถมบ่อ
รวมไปถึงสร้างเรือนคร่อมบ่อถือว่าเป็นคลำคือเป็นสิ่งต้องห้าม ในภาคเหนือก็มีขึดห้ามถมบ่อและลำเหมือง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำ